คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
ช่วงนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังกันด้วย
โดยเฉพาะช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้เราก็รณรงค์กันทุกปี
คุณผู้ชมครับมันมีอุบัติเหตุน่าสลดใจเกิดขึ้นที่จังหวัดน่าน
เพราะว่ารถบิ๊กไบท์คันหนึ่งขี่รถลงเนินด้วยความเร็ว
เสียหลักชนโค้งชนประตูขออภัยชนประสานงากับรถตู้
ผู้โดยสารในรถกรีดร้องกันสนั่นเลยนะครับ
และเหตุการณ์นี้คนขับบิ๊กไบท์เสียชีวิตไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ
คุณผู้ชมคือบิ๊กไบท์แหกโค้งมา
รอดพ้นจากรถตู้คันหน้าได้แล้วนะ
แต่ว่ามาชนเข้าเต็มกับรถตู้ที่มีกล้องหน้ารถตรงนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
บนถนนสายน่านทุ่งช้างนะครับ
ที่ตำบลบ่ออำเภอเมืองจังหวัดน่าน
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นกันอีกครั้งนะครับว่า
บิ๊กไบท์เข้ามาทางโค้ง
เฉียดรถตู้คันแรกไปนิดเดียว
แต่ก็ไม่พ้นรถตู้คันที่ติดกล้องหน้ารถ
ชนเต็มเลยนะคะ ชนเต็มเลยนะครับ
เป็นเส้นทางที่จะไปอำเภอท่าวังผาครับ

ทำให้นายกล้องพบเพ็งกระโทกอายุสามสิบปี
คนขี่รถบิ๊กไบท์ได้รับบาดเจ็บสาหัส

ส่วนรถตู้คันที่ติดกล้องหน้ารถได้รับความเสียหายจากแรงชน
ด้านหน้ารถพังยับเยินขับต่อไปไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้คนบนรถกรีดร้องกันสนั่นเลย
แล้วก็มีการเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
เพราะว่าอยากให้แชร์ต่อกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าท่านจะขับรถใหญ่รถเล็กรถบรรทุกเอ่ยรถยนต์เอ่ยหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์เอ่ย
ขอให้ปฏิบัติตามกฎจราจรหากไม่คุ้นชินเส้นทาง
ยิ่งต้องระมัดระวังแล้วก็ลดความเร็วคุณสิ
อันนี้คือแหกโค้งจริงเลยนะครับ